หลายคนก็เข้าไปร่วมแสดงความคิดความเห็นให้กำลังใจกันจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับลงพื้นที่ไปพูดคุยกัน
จุดเกิดเหตุของเรื่องนี้อยู่ในพื้นที่สุรินทร์ครับ
ตัวเมืองสุรินตำบลคอโคได้คุยกับคุณแม่ของคนในรูป
คุณแม่สมพรครับ หอบหิ้วรูปของลูกไปทุกที่เลย
บอกว่าลูกของแม่ชื่อว่าลูกแทนลูกวีรพัฒน์บุตรโสภา
อายุลูกคือ ยี่สิบสี่ ปี ลูกแม่จบการศึกษาปริญญาตรีนะคุณนักข่าว
จบสาขาบัญชี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์
เตรียมจะเข้ารับปริญญา แปด พฤศจิกายน แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก
ลูกแม่ด่วนจากไปเมื่อสิบแปดสิงหาคมคือก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่มีลูกคนเดียว
คือลูกชายคนนี้น้องแทนเรียนจบส่งสมัครงานไปสิบที่
คุณมิ้นคุณผู้ชมน้องได้รับเลือกทำงานหมดเลย
น้องกำลังจะมีที่ทำงานกำลังจะมีอนาคตการเริ่มต้นทำงาน
เดือนกรกฎาคมจู่หมดเรี่ยวหมดแรงแบบไม่รู้สาเหตุ
เข้าโรงพยาบาลที่สุรินทร์ครับคุณหมอตรวจแล้วก็ยังไม่เจอสาเหตุนะครับ
พอสิงหาคมน้องเนี่ยหมดสติแล้วต่อมาติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วน้องก็จากไปเลยครับ สิบแปด สิงหา
ความฝันของลูกแม่คืออยากใส่ชุดครุยพาครอบครัวไปงานรับปริญญาของเขา
แต่เมื่อลูกแม่ตายจากไปแล้ว เหลือแต่เพียงรูปถ่ายที่เขาใส่ชุดครุย
ก็เลยพารูปถ่ายนี่แหละแทนตัวลูกชายไปทุกที่ที่เขาอยากจะไป
อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้สารฝันให้ดวงวิญญาณของลูกชายได้ตายตาหลับครับ
แม่ทั้งรักทั้งห่วงลูกชายครับคุณแม่พาเราไปดูบรรยากาศในห้องนอนของลูกชายทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ
ตั้งแต่วันที่น้องจากไปร่วมสามเดือนเนี่ย ทั้งโต๊ะตู้เตียงชั้นเตียงของน้องสภาพจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ
ดอกไม้รับปริญญาก็วางที่หัวเตียงตุ๊กตามีต่าง
แล้วน้องรักสัตว์น้องเลี้ยงแมวไว้หลายตัว
หนึ่งในนั้นก็คือ แมวตัวนี้ครับคุณผู้ชม
ตัวใหญ่สุดแล้วก็จะมีตัวเล็กรายรอบ
ทุกวันนี้ก็ดูแลสัตว์เลี้ยงของลูกแทนตัวลูกชาย
เพราะอย่างน้อยก็ช่วยแทนความคิดถึง